พาไปดูหนุ่มกาลสิน คราวนี้เนี่ยเขาปลูกต้นกัญชาแต่เอาไปปลูกอยู่บนต้นมะขามครับ
ว้าว โอ้ แล้วมีเอาไปปลูกไว้ในบ้านด้วย จะพรางตาชาวบ้าน พรางตาเจ้าหน้าที่
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมยังไงยังไงก็ไม่รอดนี่บนต้นมะขามคุณผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันส่องหน่อยสิ
มองเผินแล้วเนี่ยดูไม่รู้หรอกแต่อย่างที่บอกว่าไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินนะคะก็ไปตรวจค้นเลยที่บ้านหลังนี้แหละ
สองเก้าแปดทับหนึ่งที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เป็นบ้านของนายจักริดอุดร
เพราะว่าไปสืบทราบไงคะว่ามีการลักลอบปลูกกัญชาไว้ที่หลังบ้าน
ไม่ได้ปลูกไว้บนพื้นดินนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปลูกไว้บนพื้นดินเนี่ย
สังเกตง่ายมันเห็นชัดทีนี้ก็เลยเอาใส่กระถาง
แล้วเอาไปตั้งไว้บนกิ่งมะขามข้างบนนั่นแหละ โอ้โห
อาศัยว่ากิ่งมะขามเนี่ยพุ่มมะขามมันหนาไงก็ช่วยกำบังเอาไว้ได้
ทีนี้พอตำรวจไปก็ต้องปีนขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะกิ่งก็
กระถางก็ใหญ่เหมือนกันนะคุณ เออ โอ้โห
คือไปเจอกัญชาบนต้นมะขามสองต้นคุณคิดดูสิสูงต้นหนึ่งประมาณห้าเมต

จักริดเขาก็บอกกับตำรวจนะ บอกว่าผมเนี่ยเริ่มปลูกกัญชามา
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สามสี่เดือนแล้วปลูกเพื่อที่จะเอามาสูบรักษาโรคต่างๆ
แล้วที่ต้องเอาไปปลูกไว้บนต้นมะขามเนี่ย
ไม่อยากให้ตำรวจไม่อยากให้เพื่อนบ้านเห็นก็เลยต้องไปปลูกไว้ตรงนั้น
หลบสายตาตำรวจอำพรางตาตำรวจใช่ไหม
ใช่ตำรวจก็บอกว่าการจับกลุ่มนายจักริดครั้งนี้
มาจากการขยายผลกวาดล้างเรื่องของยาเสพติด
ตามยุทธการฟ้าแดดสงยางในพื้นที่อำเภอยางตลาด
คือมีการจับผู้ค้าผู้เสพได้ สิบเจ็ด คนนะคะ
ทีนี้พอจับได้แล้วก็ขยายผลต่อ
ได้ข้อมูลมาบอกว่านายจักริดมีพฤติกรรมในการเสพกัญชา

พอเจ้าหน้าที่เขารู้แบบนี้แล้วเขาก็เลยต้องนำกำลังมาตรวจสอบนะคะ
พอเจอก็ตั้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่
หรือว่ากัญชาไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ

คิดได้ยังไงเนี่ยครับ
ผมนึกว่ารังพึ่งนะครับมองขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับ